โจรขึ้นไปลักทรัพย์ในบ้านเรือนของประชาชน

แต่ว่าแวะเข้าไปขโมยของบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็ย่ามใจไปเปิดดูหนังโป๊

สำเร็จความไคร้ภายในบ้านของคนนั้น
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้
ขณะที่ผู้ก่อเหตุช่วยตัวเองอยู่

ไม่รู้หรอกนะฮะว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยนะครับ
ได้ก่อเหตุที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบเจ็ดทับหก ที่หมู่สิบนะครับที่ตำบลบางยอ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการซึ่งเป็นบ้านของนายนพดลรักษาสัตว
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำผู้เสียหายเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาตีสามมีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น
งัดประตูข้างบ้านตรงโรงรถแล้วก็เข้าไปในร้าน
ได้ลักเงินทอนไปกว่าพันบาทนะครับแล้วก็บริเวณตรงโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้านหน้าร้านเนี่ย
เพราะว่าคนร้ายเปิดคอมพิวเตอร์ดูหนังโป๊แล้วก็สำเร็จความไคร้จนเสร็จกิจ
เมื่อมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดถึงกับตกใจ

ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยครับ
ก็เปิดคอมแล้วอาจจะหาหนังดู

อย่างนี้เราจะฝากเตือนไงเพื่อนบ้านข้างบ้างครับ
ตอนนี้ก็ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ขนาดผมเฝ้าระวังตลอด
ก็ยังพลาดได้แค่ช่วงทิ้งเวลาแค่สิบนาทีเอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นภาพเห็นคลิปแบบนี้
จากเจ้าของร้านเจ้าของบ้านแล้วที่เอาไปให้ตำรวจได้ดูเป็นข้อมูลนะครับ

แล้วก็ทราบว่าคนร้ายไปก่อเหตุที่บ้านอีก เจ็ดแปด หลังในคืนเดียวกันนี่แหละครับ

รู้ตัวผู้ก่อเหตุจึงตามไปที่บ้านไม้สองชั้น
ไม่มีเลขที่ปลูกอยู่ติดกับริมคลองน้ำนะครับ

ก็เลยไปพบตัวคือนายอนุพงศ์ปรากฏวง
เป็นคนงานขึ้นปลาท่าเรือ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายอนุพงศ์เนี่ย
กำลังก่อเหตุอยู่พอดิบพอดี
ก่อเหตุที่บ้านพักที่ติดอยู่กับบ้านของนายนพดล

ถูกเจ้าของบ้านจับตัวไว้ได้
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพพระประแดง
และมีผู้เสียหายมาแจ้งความอีกหลายรายนะครับ
จากการสอบสวนนายอนุพงศ์ก็สาภาพนะครับ

แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ดูหนังโป๊สำเร็จความไคร้จริง
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสารเสพติดปรากฏว่าพบว่าเป็นฉี่ม่วง
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ